มีผู้ต้องหาค่ะก่อคดีทำร้ายร่างกายพันรยาจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นหนีไปกบดานที่หนองบัวลำพู
แล้วก็บอกเพื่อนมารถตู้ให้หน่อย

แผนนี้ตำรวจรู้ รู้ว่าจะหนีด้วยรถตู้ใช่ไหมคะ
ตำรวจก็เลยซ้อนแผนค่ะเป็นคนขับรถตู้ไปรับถึงที่
แจ้งหมายถึงที่แล้วพาไปทำแผนถึงที่
เสร็จสับเรียบร้อยพาคุณผู้ชมไปดูการทำงานของตำรวจนะคะ
รอเป้าหมายนะครับ บอกจะขึ้นรถตู้กลับกรุงเทพ
ก็เลยจัดรถตู้มารับตามที่อยากจะไปนะครับ
อันนี้ก็รอเป้าหมายอยู่บอกว่ากินข้าวอยู่
เดี๋ยวรอเป้าหมายมาก็ รอรวบ
แม่คุณตำรวจ
ตำรวจสืบเนี่ยเขาจะแนวนี้จริงนะ
ใช่เขาจะมีทริคมีเคล็ดลับในการทำงานแบบนี้
แล้วเขาก็ถ่ายทุกขั้นตอนการทำงานของเขานะคะ

กำลังทานข้าวอยู่เดี๋ยวจะพาเขาไปส่งตามที่ที่เขาอยากไป
ถามเขาหรือเปล่าเขาอยากไปสถานีตำรวจหรือเปล่าเขาไม่ได้

คุณตำรวจเนี่ยพาไปโรงพัก อ่า
แต่ก็เป็นที่ที่เขาควรจะไปนั่นแหละนะคะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
นั่งรถไปนะคะไปเป็นรถตู้ไปจับกลุ่มนายกิตติ
หนูกลางอายุ สี่สิบสอง ปีนายกิตินี่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ขณะที่นายกิติรอรถตู้อยู่ที่บ้านโคกกุง
ตำบลบ้านขามอำเภอเมืองหนองบัวลำพู
ที่มาของเหตุการณ์นี้ก็คือ
นายกิติเขาก่อคดีไว้วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา
ก็คือการทำร้ายร่างกายภรรยาของตัวเองนะคะ
ชื่อว่านางสาวกรวิพาดีน้อยได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนนะคะ
หลังจากนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมาก็คือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในช่วงที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือคนที่มารับผู้ที่เสียชีวิต
คือนายเอกชัยหนูกลางอายุสามสิบสองปีเป็นน้องชายนะคะ
เป็นคนนำผู้ตายส่งโรงพยาบาล
ตำรวจเห็นภาพแบบนี้ก็เลยต้องเชิญตัวน้องชายมาสอบปากคำนะคะ
น้องชายให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่านายกิตติตอนไปถึง
เห็นทะเลาะกันมีปากเสียงแล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกาย
ผู้ตายหมดสติก็เลยโทรเรียกให้ขับรถ

จากนั้นนายกิติหลบหนีไป
หลบหนีไปการหลบหนีครั้งนี้ตำรวจก็ไปสืบทราบมาว่า
นายกิติได้ให้เพื่อนติดต่อเหมารถตู้
เพื่อเดินทางหลบหนีเข้ากรุงเทพอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเขาไปซ่อนตัวไปกบดานอยู่ที่หนองบัวลำพูนะคะ
ตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้ซ้อนแผนเลยค่ะ
ปลอมตัวเป็นคนขับรถตู้ไปรับตามเวลาที่นัดหมายไว้เลยนะ
แล้วก็เป็นภาพนี้ค่ะพอเปิดประตูออกไป
ปุ๊บเจอตำรวจนายกิติผู้ต้องหา
สุดเลยค่ะเข่าซุดเพราะตำรวจเขาไม่ได้มาคนเดียว
เขามาประมาณหกถึงเจ็ดคนนะคะหน้านี่ซีดเลยนะคะ
แล้วก็นั่งตำรวจควบคุมตัวมาที่โรงพักมาสอบสวนเลยนะคะ
แล้วนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับ สารภาพ We need
ช่วงของการทำแผนมีญาติมีชาวบ้านมามุงดู
นายกิตติช่วงที่ทำแผนร้องไห้เลยนะ

แล้วก็บอกว่าพูดซ้ำนะ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจแบบนี้นะคะ
ส่วนสาเหตุที่ลงมือเขาบอกว่า
ภรรยาขโมยเงินตัวเองไปแล้วก็จับได้

แล้วก็ถูกด่าถึงบุพการีก็เลยทำให้เกิดโมโห
พลั้งมือทำร้ายผู้ตายอย่างรุนแรง
แต่ก็ได้โทรบอกน้องชายนะให้ส่งตัวเอามาเอาตัว
ภรรยาส่งโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงผู้ต้องหาหน่อยค่ะ แค่ทะเลาะต่อปากต่อคำกันนิดหน่อยแล้วก็เขาก็กลับบ้านกลับบ้านเขาข้ามคืนแค่วันเดียวก็
ใจเย็นหน่อยก็กลับไปง้อ แล้วเขาก็กลับคืนมาด้วยทุกๆครั้งครับ นี่ครับอยู่ภูมิลำเนาครับอยู่ภูมิลำเนาเดิมครับ ที่หนองบัวลำภูครับ หลังทำแผนเสร็จตำรวจควบคุมตัวกลับโรงพักนะคะ
ซึ่งที่โรงพักก็ไปเจอพ่อกับแม่ของพันรยา

อัฐิผู้ตายมาดูหน้าลูกเขยถึงโรงพักเลยนะคะ
ซึ่งนายกิติเองก็ร้องไห้ค่ะ
กอด กระปุกที่บรรจุอัฐิเนี่ยนะคะ
พร้อมก้มกราบขอขมาและสำนึกผิด
ทั้งสองคนกล่าวอโหสิกรรมให้ก็คือพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องคดีบอกว่า

เพราะว่าทำลูกเขาจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ